สวัสดีครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้
ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าหลังจากนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมาฝนในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนั้น

สถานการณ์คลื่นลมสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไร

ที่ฝนซาซาไปเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า

แนวที่ทำให้เกิดฝนตกชุกเนี่ยนะครับ
เลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าขณะนี้เองครับกำลังจะมีแนวร่องฝนอีกหนึ่งแนวนะครับ
ซึ่งเกิดจากพายุที่กำลังจะก่อตัวขึ้นอีกหนึ่งลูกนะครับ
เป็นพายุที่อยู่ในแถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งพายุลูกนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีพลังความรุนแรงแรงกว่าพายุลูกที่แล้ว
สามารถที่จะดูดเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอข้ามมาในเมืองไทยของเรานะครับ
โดยจุดที่จะได้รับผลกระทบอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการคาดการณ์ตั้งแต่วันนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูจุดสีส้มนะครับ
สีชมพูชมพูเป็นบริเวณที่มีฝนตกหนัก
ประเทศพม่านะครับแต่ว่าจากพลังดูดของพายุ
จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนใหญ่เลยทีเดียวก็จะค่อยดึงเอาฝน
เข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับตอนกลางมีภูเขากั้นอยู่เลย
เข้ามาเต็มเลยนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วย
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าผลพวงจากการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้เข้ามา

ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับ
ก็จะพบว่าคลื่นหลังจากนี้ก็จะแรงขึ้น
ให้คุณผู้ชมดูพื้นที่สีม่วงดีนะครับ
ม่วงเนี่ยนะครับคือสูงประมาณสามเมตรนะครับส่วนบริเวณพื้นที่สีฟ้า
ก็คือสองเมตรนะครับจะสังเกตว่าฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
เช่นเดียวกันก็มีคลื่นสูงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ก็ใครจะเดินเรือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ฝั่งอันดามันก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามการประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันก่อนนะครับ
เพื่อที่จะได้วางแผนใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ได้ถูกต้องนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ